ค่ำคืนนี้มาเปิดประเด็นกันที่

คือหลังจากที่เขามีภาพรวมแก๊งนางฟ้าคุณค่ะ
ในวันที่สาวเจนนี่อยากจะเปิดตัว

ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยเออมีหนุ่มคนใหม่
เธอเธอแกฉันมีคนจะมาแนะนำใช่ไหม
ก็ต้องรวบรวมสมาชิกรวมคนชาวแก๊งของเราให้หมด
แต่ว่านับดูแล้วขาดคนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนที่ขาดไปนี่นะคะก็นี่แหละพอลล่า
หลายคนก็เออเข้าใจพอลล่าเขาอยู่ต่างประเทศเลี้ยงลูกอยู่นะฮะ
แต่อีกหนึ่งสาวที่หายไปสำหรับแก๊งนางฟ้าก็คือคริสหอวังค่ะ

ชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มานะหรือติดงานหรือยังไง
ก็เลยเป็นการตอกย้ำเรื่องของความสัมพันธ์ของเจนนี่แล้วก็คริส
ก่อนหน้าที่จะยังไม่ได้ลงรอยกันนั่นเองนะคะ
บอกว่าที่มีภาพแบบกอดจูบกันคราวก่อนว่าเออดีกันแล้วอะไรอย่างนี้
จะเป็นการแสดงหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เพื่อนก็คือเพื่อนค่ะสำหรับคริสที่ผ่านมาทั้งหมดพี่เคยคบเจ็ดกี่ครั้ง ก็ใช่ไง มันมันยากค่ะแต่ว่ามันก็คงต้องมีสักวันละค่ะก็ไปบ้างค่ะแต่ว่า
คริสก็ไม่ได้ลง story ลงอะไรบ่อยๆเยอะแยะค่ะ จริง ๆ ไม่ค่อยได้เจอเจนนี่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็เจอเจนเจออะไรคนอื่น ๆ ทั่วไปค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเขาตัดสินใจอย่างนั้นทุกคนก็ยินดีมากอยู่แล้วค่ะ
โตกันแล้วใครมีความสุขก็ตามนั้นเลยค่ะ

นัดเพื่อนทานหมูกระทะยังไม่ครบแก๊งเลยค่ะย่า

ก็ถ่ายรูปลงโชว์หราเองอะไรคุณผู้ชม
ว่าอย่างว่าแล้วอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่แล้วหายไปไหน
ไม่มาร่วมแก๊งอ๋อโอเคโอเค